สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์นี้ถ้าใครมีแผนที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องพักเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนจะตกลากยาวตลอดทั้งสัปดาห์
เฉลี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนตกชุกค่ะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สบายนะคะไม่ร้อนมากนัก
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะตลอดทั้งสัปดาห์เช่นเดียวกันค่ะ
ของพื้นที่พื้นที่ใดมีฝนตกชุกเสี่ยงเกิดภัยธรรมชาติค่ะ
แดดดีช่วงครึ่งวันเช้าพื้นที่ใดมีฝนนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันเหมือนเคย
คุณผู้ชมค่าเฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นฝั่งอันดามันสูง สองถึงสาม เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ ระยะนี้
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเยอะทั้งสัปดาห์
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
เน้นตกช่วงเย็นถึงค่ำค่ะอุณหภูมิไม่ร้อนมาก
เพราะฉะนั้นใครต้องออกเดินทางเช็คสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ยุโรปเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าสภาพอากาศแปรปวนนะคะ
เพราะว่าฝั่งหนึ่งมีน้ำท่วมฝั่งหนึ่งนี่ค่ะอังกฤษ
เผชิญกับคลื่นความร้อนค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิทะลุ สามสิบ องศาไม่แพ้ประเทศไทยเลย
ร้อนมากๆนะคะประชาชนก็ออกมาตากแดดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในยุโรปเกิดจากโลกร้อนนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ